อีกเรื่องหนึ่งอันนี้ก็เป็นข่าวมาก่อนหน้านี้
เรื่องของสองสามีภรรยาชาวจีนไปเที่ยวโขงเจียมผาแต้ม
แล้วปรากฏว่าเหมือนกับภรรยาพลัดตกไป
แล้วก็บาดเจ็บภรรยาท้องอยู่ด้วยสามเดือน
แล้วก็คือทางด้านของสามีก็ออกมาแสดงความบริสุทธิ์ใจบอกว่า
คือเขาไม่รู้จริงว่าภรรยาพัดตกลงไป
คือเห็นอีกทีเห็นรถพยาบาลมาก็รีบขับรถตามมาดู

เอามาเจอสภาพคือภรรยาตกลงไปแล้วอย่างนี้

แต่มันก็มีคนตั้งประเด็นข้อสังเกตเรื่องนี้อยู่หลายครั้งแล้วว่า
ผัวหรือเปล่าเป็นคนผลักนั่นแหละ
ตั้งใจหรือเปล่า ใช่ไหมคะทีนี้ทางเจ้าหน้าที่
ตอนแรกก็มีการสอบถามไปยังภรรยาคือนางหวังหนาน
บอกว่าตกลงเนี่ยตกลงไปเองไหมหรือว่าโดนผลัก
ซึ่งก็มีล่ามมาช่วยแปลให้เนี่ยนะคะ
แต่ว่าเธอก็ให้การบอกว่า
อะเป็นลมหน้ามืดเดินสะดุดก้อนหินพลัดตกลงไปเอง

แสดงว่าภรรยานี่ปฏิเสธสามีไม่เกี่ยวข้องนะ อ่าใช่
ใช่เพราะฉะนั้นคือแต่เจ้าหน้าที่เขาก็ยังไม่ได้ปักใจเชื่อ
ซะทีเดียวนะคะนายยูเสี่ยวตรงเนี่ย
เขาก็เข้าพบตำรวจแสดงความบริสุทธิ์ใจอะไรก็ว่าไป
และภรรยาก็ยังคงรักษาอาการบาดเจ็บอยู่ที่โรงพยาบาล
แต่หลังจากที่นางหวังเขาเริ่มมีอาการดีขึ้น
แล้วเริ่มรู้สึกไว้วางใจ
และเชื่อว่าเจ้าหน้าที่ไทยสามารถให้การคุ้มครองเขาได้
ก็เลยเล่าความจริงแบบนี้ค่ะ
บอกว่านายยูเสี่ยวตรงสามีนี่แหละ
เจตนาผลักให้เธอตกลงมาจากหน้าผาเพื่อให้เสียชีวิต
เพื่อหวังทรัพย์สมบัติจำนวนมาก
เพราะว่านายยูเสี่ยวตรงเนี่ยฐานะยากจนกว่า

ถ้าเธอเนี่ยตายไปทรัพย์สมบัติจะเป็นของใคร

ใช่เธอยอมเปิดเผยกับทางเจ้าหน้าที่ทางการไทยนะคะ

และก่อนหน้านี้ที่เธอบอกว่าให้การไปในธรรมนอง
เธอหน้ามืดตกลงไปเองเนี่ย
เป็นเพราะว่าเธอกลัวนายยูเสี่ยวตรงจะทำร้ายตัวเอง
กับลูกในท้องอีกไงเพราะเธอมีลูกด้วย
ก็กลัวว่าถ้าเกิดให้การกับตำรวจ

แต่ตอนนี้มั่นใจแล้วว่าได้รับความคุ้มครองแน่
กล้าเปิดเผยความจริงนะคะ
ตำรวจก็เลยขอออกหมายจับนายยูเสี่ยวตง

และนำหมายจับของศาลเข้าจับกลุ่มผู้ต้องหา

คือเหมือนกับวางแผนซ้อนแผน

แล้วก็เลยเข้าจับกลุ่มที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์

แต่เบื้องต้นนายยูเสี่ยวตงแน่นอน
ยังคงให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหานะคะ

ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ควบคุมตัวไว้ที่สพโขงเจียม
และนำตัวผู้ต้องหาฝากขังต่อสารในเช้าวันนี้
รอดำเนินคดีต่อไปค่ะ
ในที่สุดก็เปิดเผยออกมา
เป็นไปตามที่คนในโลกโซเชียลมีเดียเขาตั้ง ตั้งข้อสังเกต
ใช่แล้วคือฆ่าภรรยาแล้วลูกอีกอะ

รู้เลยสูงมากจริง